นี้ใกล้แล้วใกล้ถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องแผงลอตเตอรี่กับแม่ค้าคนงามพี่ตายอรไทย

จะเป็นยังไงติดตามกันนะคะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ทุกคนเดี๋ยวนี้อาชีพเดียวคงไม่พอ
ขอลองอาชีพใหม่ขายลอตเตอรี่จ้า

นอกจากหน้าตาดีและร้องเพลงเพราะแล้ว
ลีลาการขายของก็ไม่ธรรมดา
แผงเนี้ยใบเท่าไหร่จ้ะแม่ค้า

เกินจ้า ใบละพัน แปดสิบบาทเนาะ

เอาคันถึกได้หลายกว่าพันเลยจ้า

แนะนำหน่อยสักเลขนึง

เออ ปอดปีดปูด

ใบละพันฟังแล้วค่อยสิเป็นลม

ขออนุญาตข้ามไปแผงอื่นนะจ๊ะ